รณรงค์ตบปากตัวเองสามทีแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ทนายคู่ใจของเขาเนี่ยขอโทษคุณหญิงหมอพรทิพย์แล้ว
แล้วขอถ่ายโทษด้วยการตบปากตัวเองสามที
นี่นะฮะทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์
ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
โพสต์ผ่านเพจทนายคู่ใจระบุข้อความว่า
คุณหมอพรทิพย์ออกมาอธิบายแล้วนะครับว่าท่านไม่ได้พูด
ลนลงขอตบปากตัวเองสามครั้งจริง
ที่ได้ข้อมูลคาดเคลื่อนมาอธิบาย
วันหน้ามีโอกาสจะขอสัมภาษณ์ท่านอาจารย์สักครั้งครับ
หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไป
ทนายตั้มมาฮะทนายตั้มเข้ามาเม้น

เรียกร้องให้ทนายรณรงค์ทำคลิปตบปากตัวเองสามที
เพื่อเป็นการยืนยันว่ารู้สึกผิดจริงตบจริง
ไม่ใช่แค่ข้อความมาโพสต์เท่านั้น

ตอนนี้เนี่ยคนกดไลค์มากกว่า หนึ่งพัน ครั้งแล้วล่ะครับ